ที่ชาวบ้านนะคะที่ต่างจังหวัดนะคะก็มีการ พยายาม
หนองบัวลำพูค่ะมีน้ำท่วมขังนะคะแล้วก็
ไปลอยกระทงด้วยนะคะ นี่คือบรรยากาศการเล่นน้ำที่
นุกสนานของเด็กๆที่ผู้ปกครองพาไปเล่นคลายร้อนนะคะ โดยน้ำท่วมขังบริเวณสายถนนสายรอบเมืองหนองบัวลำพู
พบว่าระดับน้ำยังคงท่วมขังถนนยาวกว่าสามร้อยเมตร
นายสุวิจักรลีประเสริฐพรนะคะนายกเทศมนตรีเมืองหนองบัวลำพู
ก็ต้องสั่งการให้นำแผงเหล็กปิดกั้นถนนไม่ให้รถผ่าน
โดยก็มีเจ้าหน้าที่คอยอำนวยความสะดวกอยู่นะคะ
ปรากฏว่านอกจากจะมีชาวบ้านนำอุปกรณ์ไปจับปลาบริเวณน้ำไหล
ก็ได้ปลาคนละเล็กคนละน้อยยังมีพ่อแม่ผู้ปกครองอาศัยเป็นวันหยุดค่ะ
หอบจูงลูกหลานไปเล่นน้ำที่ท่วมถนนอยู่นะคะ
ซึ่งเด็กๆก็เล่นน้ำกันอย่างสนุกสนาน
ก็ตอนนี้ที่หนองบัวลำพูถนนสายนี้ค่ะ
ก็ได้กลายเป็นสวนน้ำโดยปริยายแปรสภาพนะคะคลายเครียดโดยไม่เสียสตางค์กันค่ะ
ซึ่งจากการสอบถามชาวบ้านหลายๆคนนะคะก็บอกว่าวันนี้แหละวันลอยกระทง
ก็น่าจะมีโอกาสได้เอากระทงไปลอยทุกโศกกับสายน้ำจำเป็นบนถนนสายนี้ด้วยนะคะ
หลายคนอาจจะรู้สึกว่าอยากจะให้ลอยน้ำนี้ไปกับกระทงไปด้วยเลย
ช่วยไหลออกไปด้วย สูงยังสูงอยู่เลยนะคะครึ่งเมตรแน่
ใช่ เห็นใจนะคะ แต่ก็ สู้ๆแล้วกันอย่างน้อยก็เปลี่ยนความเครียดให้สนุกสนาน ค่ะ
แต่ดีใจที่หลายคนยังพยายามหามุมมองที่ทำให้ตัวเองไม่เครียด
แล้วก็อยู่กับมันอยู่กับปัญหาที่เกิดขึ้นแล้วค่อยช่วยกันแก้ไขไป